เดี๋ยวมันก็มันก็ออกมาเองเป็นชุดๆออกมา
แล้วก็จะได้ทราบกันรู้อีกทีนะ

ใครที่ทำก็แล้วแต่แต่ผมถือว่า
เป็นคนกลุ่มบุคคลที่ใช้ไม่ได้จริง
นะ มันต้องไม่มีที่ยืน
ขอเวลาให้ให้เจ้าหน้าที่สอบสวนดูรายละเอียด
จะต้องก็สร้างสถานการณ์แน่นอนนะ
ตอนนี้มันมีแรง มัน มีแรง จูงใจอะไร ที่จะต้องมาก่อในช่วงนี้หรือว่าคสชเพิ่งหมดไปก็เลยมา คือเราฟันธงไปเลยใช่ไหมคะ ว่าเป็นการสร้างสถานการณ์ ไม่รู้เหมือนกันขอขอเวลาขอเวลาให้สืบ
การเฝ้าระวัง ท่านท่านนายกท่านนายกได้ได้ได้

เราเห็นเป็นลูกไฟขนาดไม่ใหญ่มากครับ

ผมก็ตกใจฮะแต่ก็ ไม่ได้คิดอะไร
ก็คิดว่าจะเป็นไฟช็อตหรือเปล่า

แต่เรามานึกดีแล้วมันไม่ใช่อะ
คิดแล้วตรงนั้นมันไม่น่าจะมีอะไรที่มันระเบิดได้อะ

ก็คงจะเป็นประเด็นไหนไปไม่ได้ที่ต้องคุยกันนะคะ
ก็คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นหลายจุดในกรุงเทพมหานคร
แต่ว่าอาจจะไม่สามารถสรุปว่าทุกจุดเป็นระเบิดได้นะคะ
เอาเท่าที่เป็นตัวเลขที่น่าจะยืนยันได้ตอนนี้
คือห้าจุดที่เป็นระเบิดนะคะ

หรือในลักษณะที่อาจจะมีความเกี่ยวข้องกับเหตุระเบิดนะคะ
แล้วก็วันนี้ที่มีการเปิดชื่อสองคนที่ถูกจับได้
กรณี เหตุการณ์ที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติ

ก็ทำให้มีความเชื่อมโยงกันว่า
จะเกี่ยวข้องกับการก่อเหตุในพื้นที่ภาคใต้ได้หรือไม่

ก็ไปถูกจับได้ในลักษณะของการกำลังมุ่งหน้าลงไปทางใต้
แล้วไปจับได้ที่ชุมพรแล้วก็ถ้าตามบัตรประชาชน
ก็เป็นคนในพื้นที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้
ก็เลยถูกเชื่อมโยงแบบเร็วนะคะว่าเอ๊ะเกี่ยวไหม
ซึ่งวันนี้ก็เป็นประเด็นหนึ่งที่นักข่าวก็เอาไปถาม
จากผู้เชี่ยวชาญบ้างนะคะจากทางเจ้าหน้าที่บ้าง
แต่ว่าอีกหนึ่งส่วนที่มองเห็นเนี่ยนะคะ
ก็คือเอาจากคุณผู้ชมเองแหละที่แสดงออกมาในโซเชียลมีเดีย
ก็พยายามจะมองว่าตกลงเป็นเรื่องการเมืองหรือเปล่า
แต่ทีนี้ก็แตกต่างความเห็นกันไปว่าถ้าเป็นเรื่องการเมือง
ฝ่ายไหนเป็นคนทำมีแม้กระทั่งคิดว่าเป็นการสร้างสถานการณ์เองโดยรัฐบาล
คือมันแตกกระจายไปหมดนะคะประเด็น
แล้วก็ก็มีเช่นเดียวกันว่าเป็นกลุ่มการเมืองเดิมนั่นแหละนะคะ
หรือแม้กระทั่งกลุ่มที่รู้อยู่แล้วมีการข่าวอยู่แล้ว
ตั้งใจจะสร้างสถานการณ์ในช่วงรับแขกบ้านแขกเมืองคือ

แต่ที่หลักเหมือนจะมองอยู่เป็นสองประเด็น
คนที่น่าจะพูดค่อนข้างชัดแล้วก็มีลูกศรไปในทางที่ชัดเจนที่สุด

ซึ่งท่านก็บอกว่าลักษณะเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยก็คล้ายกับที่เคยเกิดขึ้นตั้งแต่ปี สี่เก้า
เป็นกลุ่มคนเดิมจากสำนักเดิมนะคะความคิดเดิมที่มีคนสั่งการคนเดิม
อันนี้จากข่าวที่ออกมาดูจะเป็นเนื้อที่สุดตลอดทั้งวัน
เพราะว่าในระหว่างวันเนี่ยส่วนใหญ่เจ้าที่จะตอบในลักษณะที่ว่า
ขอให้เจ้าหน้าที่ได้ทำงานก่อนแล้วก็จะเชื่อมโยงแค่ไหนอย่างไร
แต่ที่แน่ถ้าดูจากลักษณะของสถานที่เกิดเหตุเนี่ย
ในเชิงสัญลักษณ์ทั้งสิ้นนะคะตั้งแต่สำนักงานตำรวจแห่งชาตินะคะ
แล้วก็สถานที่ทหารนะคะศูนย์ราชการหรือแม้กระทั่งในส่วนของกลางเมืองเอง
วันนี้ที่เราจะคุยกันนะคะมีนักวิชาการสองท่านนะคะ
อีกหนึ่งท่านกำลังเดินทางมาวิภาวดีรังสิตรถติดจริงค่ะ
แต่หนึ่งท่านที่นั่งอยู่แล้วนะคะนักวิชาการอิสระอาจารย์ศิโรธคล้ามไพบูล
สวัสดีค่ะ อีกหนึ่งท่านเดี๋ยวเราจะคุยกับอาจารย์จากคณะรัฐศาสตร์ สวัสดีครับ
จุฬาลงกรมหาวิทยาลัยอาจารย์เชี่ยวชาญด้านความมั่นคงนะคะ
รองศาสตราจารย์ดรปณิธานวัฒนายากร
เบื้องต้นค่ะเดี๋ยวเราจะคุยกันกับ โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีนะคะโฆษกนฤมลพินโยสินวัฒน์ค่ะ

สวัสดีค่ะคุณจอมขวัญอาจารย์ศิโรตม์ค่ะสวัสดีค่ะ ค่ะ
จริงแล้วโฆษกคะเดี๋ยวมีอาจารย์ปณิธานอีกหนึ่งท่านนะคะอาจารย์ปณิธานกำลังมาค่ะ
ท่านท่านโฆษกคะตอนนี้ถ้าเอาแบบยืนยันเนี่ยเรานับว่าระเบิดที่เกิดทั้งหมดเนี่ยคือห้าจุดถูกต้องใช่ไหมคะ

ยังค่ะยังยังไม่สรุปว่ามีความเชื่อมโยงกัน

ที่สุดเดี๋ยวเดี๋ยวเราค่อยนับแยกย่อยนะคะ
คือที่ศูนย์ราชการนะคะที่รถไฟฟ้าช่องนนทรีนะคะ
แล้วก็สำนักงานประหลัดกระทรวงกลาโหม

ค่ะ อ่าที่เหลือไม่ใช่แต่ทีนี้เอางี้ ที่เหลือไม่ใช่ค่ะ
เมื่อสักครู่นี้ห้าที่ที่ว่าที่เป็นระเบิดเนี่ย
เชื่อมโยงกันหรือไม่ยังตอบไม่ได้นะคะ ยังสอบสวนอยู่ค่ะ
อ่าทีนี้ นอกเหนือจากห้าที่นี้อ่าเป็นลักษณะไฟไหม้
วัตถุต้องสงสัยหรือใดก็แล้วแต่ เชื่อมโยงกลับมาที่ห้าที่ที่ว่านี้ได้ไหมคะ
ก็ยังไม่เชื่อมโยงค่ะคือเข้าใจว่าประชาชนก็ช่วยกันหูเป็นตานะคะ
การแจ้งเบาะแสเข้ามาบางจุดก็พบว่าไม่ใช่ไม่ได้เกี่ยวข้องกันเลย
เป็นเสื้อเสื้อผ้าเฉยในกระเป๋าก็มีค่ะ
นี่ก็เป็นความกังวลของประชาชนแล้วก็ช่วยกันเป็นหูเป็นตาค่ะ
มีมีหลายจุดนะคะคุณผู้ชมในช่วงบ่ายต่อเย็นเนี่ย
จะมีหลายจุดที่พบใช้คำว่าวัตถุต้องสงสัย
แต่ว่าพอเปิดเข้าไปแล้วก็ไม่ได้มีอะไร
ไม่ว่าจะเป็นที่ถ่าเรือนะคะที่แถวพระหลโยธิน
หรือที่อื่นแม้กระทั่งที่จังหวัดตรังก็ตามนะคะ
แต่ทีนี้ในส่วนของเหตุระเบิดที่ว่านี้เนี่ย
ถ้าฟังจากการให้สัมภาษณ์เนี่ยนะคะของทางรัฐบาล

ดูเหมือนว่าเรื่องนี้จะไม่ได้เกินคาดการณ์ว่าอาจจะเกิดขึ้นใช่ไหมคะ
ไม่ค่ะไม่ได้มีการรายงานมาก่อนค่ะ

ไม่ได้อยู่ในการคาดการณ์มาก่อนค่ะ
มีการข่าวไหมคะว่ามีความพยายามในการจะก่อเหตุนะคะ
ไม่มีค่ะเท่าที่ตัวเองทราบไม่มีค่ะ
อ่า ส่วนส่วนเรื่องนี้จริงจริงแล้วเนี่ยใครเป็นคนดูแลเป็นหลักคะ

ค่ะท่านประวิทย์หรือว่าท่านประยุทธ์หรือว่าตำรวจหรือหรือว่าคือหน่วยไหนเป็นดูแลเป็นพิเศษไหมคะ
ร่วมกันทั้งหมดนะคะแล้วก็เมื่อเวลาบ่ายวันนี้ท่านนายกก็ได้ไปประชุมกับทางสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะคะติดตามเรื่องนี้ด้วยตัวเอง

บูรณาการงานร่วมกันทุกฝ่ายด้านความมั่นคงทั้งหมด
ค่ะค่ะเอ๊ะท่านโฆษกคะเอาเอาเท่าที่ก่อนหน้านี้เนี่ยนะคะหลังจากประชุมสภาเสร็จแล้วก็ผ่านมาหลายวันแล้วเนี่ยนะคะ
คือมีการได้คุยเรื่องนี้กันเอาไว้ด้วยไหมคะว่ารัฐบาลต้องเตรียมรับมือเหตุเหตุปวนเหตุความรุนแรงลักษณะแบบนี้มีการคุยเผื่อไว้ไหมคะ
คือตัวเองต้องเรียนตามตรงนะคะคุณจอมขวัญว่าเพิ่งเข้ามารับตำแหน่งเมื่อวันที่ สามสิบกรกฎาคม ก็จากวันนั้นถึงวันนี้เนี่ยยังไม่ได้รับ ค่ะ
อ่าแล้วแล้ววันนี้หลัง ค่ะท่านโฆษกแล้วแล้วหลังจากที่รับตำแหน่งแล้วเนี่ยค่ะหลังจากนั้นแล้วเนี่ยมีการพูดคุยถึงหัวข้อนี้บ้างไหมคะ ก็คือวันดังกล่าว
ไม่มีค่ะ อ่าคืออย่างนี้ค่ะเดี๋ยวเอาตามข่าวเลยนะคะเอาตามข่าวก็คือที่ทางผบทบท่านออกมาพูดว่าฝ่ายความมั่นคงมีการแจ้งเตือนมาระยะหนึ่งแล้วอ่า
ข้อมูลนี้เนี่ย เขาก็คงแจ้งกันเป็นการภายในในในด้านที่เกี่ยวกับความมั่นคงนะคะ อ่า
แล้ววันวันนี้ค่ะหลังจากที่เกิดเหตุแล้วท่านโฆษกได้ได้เจอนายกหรือว่าได้เจอส่วนงานความมั่นคงไหนบ้างไหมคะตลอดทั้งวัน
ก็ได้พบท่านประวิตรแล้วก็ได้พบท่านอาจารย์ปณิธานก็ได้พบแต่ยังไม่ได้คุยกัน แล้วก็พบกับท่านนายก ตอนเช้าแล้วก็เมื่อตอนเย็นก็เพิ่งแยกกันเนี่ยค่ะ อ๋อค่ะ
แล้วนายกกับรองนายกว่ายังไงบ้างคะ
ท่านก็ รับทราบรายงานจากสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะคะอย่างที่เรียนว่าตอนบ่ายท่านก็ไปประชุมกับ ทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติด้วยตัวเองก็ได้รับรายงานครบถ้วนหมดแล้ว
ท่านก็ ได้แจ้งกับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศของสหรัฐอเมริกาที่เข้าพบเมื่อตอนช่วงเย็นนะคะ
ค่ะ ว่าท่านเองก็ขอโทษในความไม่วุ่นวายที่เกิดขึ้น ซึ่งรัฐบาลก็ได้พยายามที่จะดูแลเพิ่มมาตรการรักษาความปลอดภัยอย่างเต็มที่ ค่ะ อื
และตอนนี้เหตุการณ์ทุกอย่างก็อยู่ภายใต้การควบคุมได้แล้ว แต่ท่านก็ได้ฝากทางตำรวจทางฝ่ายความมั่นคงทั้งหมดว่าอย่างไรเสียก็ยังไม่ให้ประมาท ค่ะ
แล้วก็ฝากบอกมายังพี่น้องประชาชนว่าให้ช่วยกันเฝ้าระวังอยู่นะคะ เราก็ประมาทไม่ได้เท่านั้นเอง
ค่ะโฆษกคะนายกได้พูดถึงไหมคะว่าตอนนี้เนี่ยพอจะรู้แล้วหรือยังว่ากลุ่มคนทำเป็นใครหรือมีเป้าหมายเพื่ออะไรนะคะ
ยังค่ะท่านบอกว่าฝากพี่น้องสื่อมวลชนแล้วก็ประชาชนคือเข้าใจว่าประชาชนก็อยากจะรู้นะคะให้ได้ว่าเป็นใคร ค่ะ
เป็นกลุ่มไหนแต่ว่า เนื่องจากการสอบสวนเนี่ยมันต้องใช้เวลาแล้วก็ต้องเชื่อมโยงข้อมูลกันนิดนึงท่านก็ฝากมาว่าอย่าเพิ่งสรุปว่ามันเป็นไปในทางใด
ขอให้ตำรวจเขาได้ใช้เวลาในการสอบสวนในเชิงลึกเพิ่มเติมและเขาจะแถลงอย่างเป็นทางการอีกที
ค่ะคนที่จับได้จากเหตุที่หน้าสำนักงานตำรวจแห่งชาติเมื่อวานนี้กับเหตุการณ์ระเบิดห้าจุดวันนี้เนี่ยค่ะเชื่อมโยงกันไหมคะ
อันนี้ค่ะก็ยังสรุปไม่ได้อะค่ะอย่างที่เรียน อย่างวันนี้ตอนตอนที่ได้เจอทั้งท่านนายกประยุทธ์นะคะ
รองนายกประวิทย์เนี่ยนะคะแล้วก็ได้คุยที่สำนักงานตำรวจด้วยเนี่ยนะคะคือจริงๆแล้ว
เอางี้ข่าวน่ะรู้แล้วหรือยังคะไม่ต้องบอกดิฉันก็ได้ค่ะแต่ภายในน่ะทราบแล้วหรือยังคะ
ทราบว่าอะไรคะ ทราบว่าเป็นใครและสาเหตุอะไรใช่ทั้งหมดนะคะ ยังค่ะยังไม่มีการพูดถึงตรงนั้นค่ะ
แล้วก็ไม่ได้มีการคุยย้อนกลับไปใช่ไหมคะว่าเคยมีรายงานเหมือนกันก่อนหน้านี้ว่าจะมีลักษณะแบบนี้มีกลุ่มไหนมีเป้าหมายในกรุงเทพคือก็ไม่ได้คุยย้อน จะมี
ความคืบหน้าจนถึงตอนเย็นตอนนี้ที่เราคุยกันนะคะท่านโฆษก
คือข้อมูลหลักฐานเนี่ยโดยเฉพาะกล้องวงจรปิด
ซึ่งท่านอัศวินบอกว่าก็ใช้ได้หมดไม่มีปัญหาเนี่ยนะคะ

พบตรได้ชี้แจงแล้วมั้งคะว่าหลักฐานก็มากพอสมควร
แต่ว่าตอนนี้ขออย่างเดียวว่าอย่าพยายามปล่อยข่าวที่สร้างความตื่นตนก
ตอนนี้เหตุการณ์ควบคุมได้หมดแล้ว
แล้วก็ขอให้เชื่อมั่นว่ารัฐบาลสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
ฝ่ายความมั่นคงสามารถควบคุมสถานการณ์ได้
แล้วพนักงานสืบสวนก็พยายามคลี่คลายคดี
นะคะท่านก็ได้บอกแล้วว่าได้ได้มอบให้รองผบตร เป็นหัวหน้าชุด
มีคณะทำงานมีทีมสอบสวนชุดเดียวกับที่เคยคลี่คลายคดีวางระเบิด

ว่าขอทำงานอีกสักสองวันหรือกี่วัน
แล้วก็จะประกาศให้ประชาชนได้รู้กันนะคะ

แล้วก็ในส่วนของ คนที่ ก่อเหตุเนี่ยนะคะจนถึงตอนนี้เนี่ยมีข้อมูลแล้วยังคะ

ตำรวจได้รายงานนายกหรือว่ารองนายกแล้วยังคะวันนี้
ก็รายงานว่าขอสอบสวนในเชิงลึกเพิ่มเติม
ว่ามันเกี่ยวเกี่ยวข้องและเชื่อมโยงกันไหม
ค่ะท่านท่านโฆษกคะตอนนี้ที่รัฐบาลห่วงที่สุดในเรื่องข่าวที่ออกมาพูด
คือห่วงว่าจะเข้าใจกันว่าอะไรคะหรือห่วงว่าจะกระจายข่าวกันว่าอะไรคะท่าน
ว่าจะตื่นตระหนกนะคะ แล้วก็กลายเป็นสร้างทำให้เกิดขาดความเชื่อมั่น

ค่ะ วันนี้มีการปรึกษาการใช้กฎหมายพิเศษบ้างไหมคะ
ไม่มีค่ะไม่มีความจำเป็นต้องใช้สิ่งใดเหล่านั้น
แล้วก็คนที่เป็นเจ้าหน้าที่หลักก็คือเป็นตำรวจใช่ไหมคะ
ค่ะคิดว่าเหตุการณ์จะเกิดซ้ำไหมคะ
หวังว่าไม่ค่ะ ก็อย่างที่เรียนนะคะ ว่าให้ช่วยกันเฝ้าระแวดระวัง
แล้วก็ประเทศไทยด้วยกันนะคะเราก็ไม่อยากให้เกิดเหตุร้าย
ไม่ว่าเราจะเป็นความคิดเห็นทางการเมืองฝ่ายใดก็ดีนะคะ
หรือต่อให้ไม่เกี่ยวกับทางการเมืองคนไทยด้วยกันเนี่ย
เราก็อยากให้บ้านเราสงบสุข เราก็อยากให้ช่วยกันระแวดระวังค่ะคิดว่า
แล้วก็ถ้าพบสิ่งที่ผิดปกติก็ช่วยแจ้งเจ้าหน้าที่โดยทันทีเท่านั้นเอง
แต่เพียงแค่ว่าวางเวลาไว้ให้เกิดวันพรุ่งนี้
ทางที่ท่านผบตรแถลงท่านก็เชื่อมั่นว่าควบคุมได้หมดแล้วนะคะ
เพราะว่าเพิ่มมาตรการรักษาความปลอดภัย
ในจุดสำคัญสำคัญหมดแล้ว
มาตรการรักษาความปลอดภัยที่ว่านี่ใช้การตรวจสถานที่
หรือการการประกบตัวบุคคลคะ?
มาตรการรักษาความปลอดภัยก็เขาก็คงไม่มาเปิดเผยหมด
ค่ะว่าทำอะไรบ้าง
แล้วแล้วอย่างประชาชนอย่างดิฉันนี่ทำตัวยังไงดีคะ

ยังไม่ต้องเลี่ยงสถานที่ชุมนุมใจกลางเมืองสถานที่ราชการพวกนี้ปิดอยู่แล้ว

ไม่ค่ะก็แต่ว่าให้ช่วยกันระแวดระวังเท่านั้นเอง
แล้วก็อย่าอยู่ในความประมาทเท่านั้นแหละค่ะ
มีการรักษาความปลอดภัยมากเป็นพิเศษในสถานที่ราชการไหมคะ
โดยเฉพาะสถานที่ราชการที่เกี่ยวข้องกับความมั่นคง
เพราะว่าก็อยู่ในจุดที่อยู่ในวันสองวันนี้ทั้งหมดเลย
ว่าจะเป็นสำนักงานตำรวจแห่งชาติหรือว่าหน่วยงานของทหารเองก็ตามนะคะ
ท่านสั่งการตั้งแต่เมื่อคืนแล้วค่ะว่าให้เพิ่มระดับรักษาความปลอดภัยจุดสำคัญสำคัญ

ที่สั่งเนี่ยคือสั่งหลังจากที่เกิดที่สตชถูกไหมคะ

แต่เช้าวันนี้ก็ยังมีพื้นที่ทหารอยู่นะคะ

คู่พร้อมกับอาจารย์ศิโรธเลยกันแล้วกันนะคะสักครู่ค่ะ

อาจารย์เอาเมื่อสักครู่นี้เนี่ยก็คือยืนยันห้าจุดนะคะ
นับเฉพาะวันนี้ยืนยันที่เป็นระเบิดห้าจุด
แต่ทีนี้อย่างอื่นที่บวกเนี่ยก็ยังสรุปไม่ได้
คืออันนี้เกินคาดไหมอาจารย์ที่จะเกิดเหตุการณ์ในปีหกสองแบบนี้
เกินคาดผมว่าประชาชนทุกคนตกใจ

ผมคิดว่าทุกคนก็รู้สึกว่ามันเป็นการเมืองที่มัน
มันค่อยๆ กลับคืนสู่ระบบแบบปกติแล้วนะ
เรื่องฝ่ายค้านฝ่ายรัฐบาลเนี่ยก็เป็นเป็นการเมืองในภาวะปกติ
นะครับแล้วก็มันมันไม่ได้มีเหตุอะไรที่จะทำให้เกิดเรื่องแบบนี้อีกในภาวะปัจจุบันนะครับ
ผมว่าเมื่อวานตอนได้ยินว่ามีที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติก็ตกใจนะครับ
แต่ว่าแต่ว่าก็ไม่คิดว่าพอตอนเช้าเนี่ยจะเกิดมากขนาดนี้

ใช่แล้วมันเป็นจุดซึ่งถ้าผู้ก่อเหตุเขาหวังผลเนี่ยมันเรื่องใหญ่ นะครับ
แต่ว่ามันเหมือนกับเขาไม่หวังผลเรื่องมันเลยไม่ใหญ่แต่ว่าเขาทำในจุดสำคัญนะครับ
แล้วหลังจากนั้นมันก็เกิดอีกอีก ห้า จุดเป็นระลอกเนี่ยผมว่าทุกคนต้องตกใจนะครับ
แล้วก็คือเข้าใจว่ารัฐบาลเนี่ยอยากจะให้ประชาชนไม่ตื่นตระหนกนะครับ
แต่ผมคิดว่าในฐานะที่ผมเป็นประชาชนผมว่า เราเป็นประชาชนซึ่งอยู่ในเมืองซึ่งวันเดียวมีระเบิดห้าจุด
แล้วเมื่อวานอีกหนึ่งจุดเนี่ยบอกว่าไม่ให้ตื่นตระหนกเนี่ยไม่ได้มันต้องตื่นตระหนกนะครับ
หน้าที่ของรัฐบาลคือต้องทำให้ประชาชนรู้สึกว่ามีความปลอดภัยดูแลความปลอดภัยได้
ผมว่าเห็นแบบนี้ประชาชนต้องตื่นตระหนกแล้วก็ต้องระวังนะครับว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นต่อไป
อาจารย์คือเอาอย่างนี้นะคะคือถ้าเราดูตั้งแต่ ช่วงต้นวันตั้งแต่เกิดเหตุเนี่ยคือเอาละพูดง่ายๆส่วนใหญ่พุ่งไปเรื่องการเมืองหมด
พุ่งเป็นเรื่องการเมืองมีแม้กระทั่งคิดว่ารัฐบาลทำเอง คือมันมันก็คิดได้แล้วแต่คนคิดนะคะ ครับ
แต่อาจารย์คิดว่าอันนี้เกี่ยวกับการเมืองไหมหรือมันมีอะไรที่ส่งสัญญาณว่ามันจะเกี่ยวกับการเมืองไหม
ผมไม่อยากให้เรารีบสรุปว่าเรื่องแบบนี้เป็นเรื่องเกี่ยวกับการเมืองนะครับ เพราะว่า เมื่อไหร่ก็ตามที่พอสรุปว่าเรื่องแบบนี้เป็นเรื่องเกี่ยวกับการเมืองเนี่ย ค่ะ
การพยายามหาเหตุที่แท้จริงมันจะไม่จบ แล้วมันจะกลายเป็นการใช้เรื่องพวกนี้โจมตีกันไปโจมตีกันมานะครับอย่าง เช่นตอนตอนบ่ายๆผมได้ยินสื่อบางท่านบอกว่าเนี่ยเป็นกลุ่มซึ่งไม่ได้เป็นรัฐบาลทำเนี่ยผมก็ตกใจเพราะว่าคนเป็นสื่อเนี่ยพูดแบบนี้ไม่ได้นะครับหรือว่าผบ.อ่า ทบ.เองผมคิดว่าท่านพูดเร็วเกินไปนะครับในการบอกว่าเรื่องนี้มันเกิดเพราะว่ามีกลุ่มบางกลุ่มหลังปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า เป็นผู้ก่อเหตุเนี่ยผมว่าอย่าเพิ่งรีบสรุปให้เป็นเรื่องการเมืองเพราะว่าถ้ารีบสรุปให้เป็นเรื่องการเมืองมันจะกลายเป็นเรื่องการเมืองนะครับผมว่าเรื่องระเบิดในลักษณะนี้ต้องเอาข้อ
ริงเป็นตัวตั้งนะครับแล้วอย่าไม่ว่าฝ่ายไหนก็ตามอย่าขยายผลเรื่องนี้เป็นเรื่องการเมืองโดยเฉพาะรัฐบาลจะต้องเป็นหลักที่สุดในการไม่ทำให้เรื่องนี้กลายเป็นเรื่องการเมือง อาจารย์ถ้าเอ่อถ้านะคะถ้าคนคิดว่าเป็นเรื่องการเมืองมันมีอะไรที่มันจะปฏิเสธล่ะว่ามันไม่ใช่อะค่ะคือมันจะคิดยังไงได้ล่ะใช่ไหมคะ อันนี้อันนี้คิดในภาพแบบถ้าคนเชื่อว่าการเมืองนะมันจะคิดเป็นอื่นได้ยังไงอะ ครับ ก็ต้องเชื่อมั่นว่ารัฐบาลเนี่ยเขาก็ไม่ได้ประสงค์
ความเห็นทางการเมืองในประเทศนี้มันคงมีคนเห็นแตกต่างกันเยอะนะครับแต่ผมคิดว่าไม่ว่าจะเป็นรัฐบาลหรือฝ่ายค้านหรือฝ่ายไหนก็ตามเนี่ยไม่มีใคร ทำร้ายประเทศขนาดถึงจะขั้นจะก่อเหตุนี้นะครับแต่ว่าแน่นอนว่าความเป็นไปได้มีไหมนะครับก็อาจจะมีอาจจะมีกลไกรัฐบางส่วนเป็นไปได้ไหมผมคิดว่าก็ก็เป็นเรื่องที่ต้องระวังนะครับหรือแม้กระทั่งจะมีกลุ่มบางกลุ่มซึ่งซึ่งมีค่ะ
ความชำนาญในเรื่องแบบนี้ทำเรื่องแบบนี้ไหมเนี่ยผมคิดว่าก็เป็นไปได้นะครับเพราะว่าอย่าลืมว่าตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เป็นต้นมาเนี่ย เรามักจะเข้าใจว่าเราเป็นเมืองหลวงที่ปลอดภัยแต่ว่าตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เราเกิดเหตุแบบนี้บ่อยนะครับปี ห้าเจ็ด หรือ ห้าแปด ผมจำได้ว่าเกิดเกิดเกิดไปบอมครั้งหนึ่งที่ บี ที เอส สยามจนถึงตอนนี้ก็จับไม่ได้นะครับหลังจากนั้นมันก็มีเหตุการณ์แบบนี้เป็นระลอกนะครับที่โรงละครแห่งชาติก็เคยเกิดเหตุในลักษณะนี้นะครับที่แถวโรงเรียนปทุมคงคาก็เกิดเกิดเหตุแบบคล้ายๆกันอย่างนี้เพราะฉะนั้นผมว่าสาระสำคัญในมุมผมเนี่ยตอนนี้หนึ่ง

ชีวิตใครหรือหวังจะให้เกิดความรุนแรงจริงแต่ว่าเป็นการทำเพื่อสัญลักษณ์มากกว่า
ค่ะคุณผู้ชมคะจากจุดที่เลือกที่จะใช้ก่อเหตุ
มันคือเราไม่ได้มีความรู้หรอกนะคะ

พื้นที่ใจกลางเมืองความหมายของจุดเหล่านี้มีไหม

เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาคุยพร้อมกันสองท่านค่ะ
ค่ะคุณผู้ชมค่ะรองศาสตราจารย์ดรปณิธานวัฒนายากรนะคะ
จากคณะรัฐศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยสวัสดีค่ะอาจารย์
สวัสดีครับ สวัสดีครับอาจารย์ครับ ไม่พบกันนานเลย

ก็มันก็ได้พบกันผมก็ติดตามดูข่าวอยู่เสมอนะครับ
เมื่อสักครู่นี้ฟังจากท่านโฆษกวันนี้อาจารย์ปณิธานได้เข้าไปร่วมด้วยคือ
คือไปคุยกับรัฐบาลเรื่องนี้เลยป่ะคะ?
เปล่าครับคือผมหมดวาระนะครับ
แล้วก็กลับไปเป็นข้าราชการประจำที่คณะรัฐศาสตร์จุฬา
แต่ว่าก็มีเรื่องงานที่ต้องส่งมอบให้กับ รัฐบาลใหม่นะครับ
อันนี้ก็เป็นเรื่องประเด็นหนึ่งนะครับที่วันนี้คุยกันว่า
ช่วงเปลี่ยนผ่านเนี่ยมันมีหลายเรื่องที่อาจจะเกิดความท้าทายใหม่
ยกตัวอย่างการเปลี่ยนกำลังกรส แล้วก็อำนาจพิเศษไปเป็นอำนาจของตำรวจ
มันก็มีเรื่องที่จะต้องเชื่อมโยงกันให้ดีนะครับ
เรื่องสายบังคับบัญชาของท่านนายกกับท่านรองนายกในเรื่องความมั่นคง
ซึ่งต้องสลับกันก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะครับ
แล้วก็เรื่องการข่าวที่จะต้องจัดระบบนะครับให้กับคนที่เข้าเข้าถึงชั้นความลับใหม่ๆ
ถ้าเป็นสหรัฐอเมริกาอาจารย์คงทราบ
กว่าจะเข้าถึงชั้นความลับชั้นข่าวต่าง
คนที่เข้ามาเนี่ยเขาต้องมีกระบวนการขั้นตอน

อาจารย์แหม่มก็คงจะหนักใจว่า

อาจารย์ก็อาจจะต้องเชื่อมโยงนะครับ ค่ะ
แต่แบบไทยคุณจอมขวัญก็ทราบว่า
ก็ต้องโทรคุยกันโดยตรง นะครับ

ซึ่งจะซักแบบลงรายละเอียด
ก็จะต้องหาข้อมูลทำการบ้าน
แต่เรื่องเหล่านี้ก็คุยกันกับท่านรองนายกนะครับว่า
พวกผมก็อาจจะต้องตั้งข้อสังเกต

อาจารย์คะจังหวะที่อาจารย์เรียกว่าเป็นช่วงเปลี่ยนผ่านตอนนี้เนี่ย
อาจารย์ว่าเกี่ยวข้องกับเหตุที่เกิดตอนนี้ไหมคะ?
ผมคิดว่าคนในแวดวงนะครับ
เพื่อนอาจารย์ก็เยอะที่สังเกตพวกเรา
ในการทำงานก็จะรู้ว่ามันมันเป็นจังหวะเหมือนกัน
มันเป็นจังหวะคือเราก็ไม่ได้บอกว่าใครนะครับมันมัน

การสอบสวนเพิ่งเริ่มต้นมันเป็นได้หลายนะครับหลายทาง
แต่ว่าในจังหวะแบบนี้นะครับ

ดำเนินการเชิงลุกก่อเหตุความไม่สงบได้

คือจุดที่ก่อเหตุถ้าหวังผลให้เกิดบาดเจ็บ

ก็ทำได้ถ้าเลือกจะทำแบบนั้น อาจารย์คิดว่าคืออันนี้ก็แค่เชิงสัญลักษณ์หรือเปล่าคะ ถูกครับถูก
คือระเบิดก็คือระเบิดเข้าไปใกล้ก็สามท่านนี้ก็บาดเจ็บ
รัฐบาลวันนี้เขาจะว่าส่งคนไปดูแลไปเยี่ยมที่โรงพยาบาล ที่ ใกล้กับถนนพระรามเก้านะครับ
ก็แต่ว่าใช่ครับถ้าถ้าจะระเบิดจริง ๆ อย่างที่เราเห็นในปากีสถาน อย่างที่เร็วๆนี้นะครับ
อย่างที่เราเห็นที่ ศรีลังกานะครับพวกนี้มันจะเป็นอีกแบบหนึ่งนะครับ
แม้แต่ในพื้นที่ภาคใต้ถ้าจะระเบิดสังหารบุคคลจริงก็จะอีกแบบ
แต่ว่าองค์ประกอบระเบิดก็อันตรายนะฮะเห็นในการรายงานข่าวเนี่ย
แต่ว่าการใช่ครับการวางเนี่ยก็ ท่านรองนายกรัฐมนตรีก็ให้ข่าวไปแล้วว่า
น่าจะเป็นการสร้างสถานการณ์ แล้วก็ทำให้เกิดผลกระทบนะครับ ค่ะ
ผลกระทบก็คือผลกระทบต่อรัฐบาลนะพูดง่ายๆ
เมื่อวานคุณจอมขวัญยังพูดเรื่องเศรษฐกิจอยู่เลย พูดเรื่องยาน้ำมันกัญชา
วันนี้คงไม่พูดแล้วล่ะครับวันนี้คงจะพูดเรื่องจะเอาคนที่
ทำผิดมาลงโทษได้หรือเปล่าสถานการณ์มันเปลี่ยนเลยนะครับ
อาจารย์ค่ะคือถ้าสมมุติเรามองเร็วอย่างคนนอกตามข่าวเนี่ยนะคะ
คืออย่างแรกที่อาจจะเห็นได้คือจับตัวคนสองคนได้จากการก่อเหตุสตช.
เป็นการควบคุมตัวผมไม่แน่ใจว่า หมายจับจริงออกหรือยังนะครับ

คือถ้ามองแบบเร็วๆมองแบบเร็วๆนะคะอย่างคนนอกก็คือว่า
ตามบัตรประชาชนอยู่ในพื้นที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้
อะทีนี้ ก็อาจจะคิดได้ว่าเอ๊ะเป็นไปได้ไหม
อะที่เป็นกลุ่มที่ก่อเหตุในพื้นที่ภาคใต้
อันนั้นมองแบบเร็วแต่ทีนี้สองมาได้คำสัมภาษณ์

ถ้ามองว่าอยู่ภาคใต้แล้วเชื่อมโยงเลยมัน ก็ ใช่ ใช่ไม่
แต่ว่าประวัติของเขาเนี่ยที่ที่จะคลี่คลายออกมาภายในวันนี้พรุ่งนี้
ถ้าเขาคลี่คลายประวัติเนี่ยจะทำให้เราทราบทันทีแล้วว่า
เขามีประวัติคดีไหมนะครับเรื่องนี้ไม่ยาก
นะครับ ใช่ใช่เรียนกำลังจะบอกว่าคือถ้าเรามองอย่างเร็วมันอาจจะ
มันอาจจะถูกมองแบบนั้นได้กับสองที่มองอย่างเร็วก็คือคำสัมภาษณ์ของ
พบทบที่ทำให้เข้าใจได้ว่าอ๋อเป็นเรื่องการเมือง
กลุ่มเดิมคนกลุ่มเดิมคนสั่งการเดิม
คือมันก็จะแตกออกมาเป็นสองอย่างนี้ค่ะ
ครับคือคือ พอยกคำว่าการเมืองนี้จะต้องตัดพรรคการเมืองออกไปก่อนนะครับ ซึ่งวันนี้ในกรอบ
พักการเมืองเขาก็อยู่ในระบบนะครับยี่สิบหกพักเขาก็อยู่ด้วยดีในสภา
เขาก็มีความสุขนะครับเลือกตั้งมาตั้งแปดสิบหกพรรค
ได้ทั้ง ยี่สิบหก พรรครัฐบาลมี สิบเก้า พรรคก็ก็ถือว่าตัดไปก่อนนะครับ

ก็ต้องยอมรับว่าคนนิยมความรุนแรงก็มีนะอาจารย์บ้านเรา
แต่ว่าคนเหล่านี้จะเก่าจะใหม่ยังไง
ผมก็ต้องรอให้เจ้าหน้าที่ตำรวจ คลี่ประเด็นเหล่านี้นะครับ
แล้วก็เป็นกลุ่มซึ่ง เห็นต่างกับรัฐบาลมันก็มีอยู่ทุกสมัย

ถูกไหมครับแล้วก็เป็นกลุ่มที่นิยมใช้กำลังก็มี
แต่ทั้งหมดเหล่านี้ผมคิดว่าจะต้องให้ชัดเจนว่าเป็นการตั้งข้อสังเกตนะครับพื้นฐาน
อาจารย์ศิโรธค่ะกลับมาในส่วนของถ้าสมมติฉันเป็นประชาชนถามแทนเนี่ยนะคะ
เราควรจะต้องได้คำตอบกระจ่างชัดแค่ไหนในยุคสมัยนี้
เพราะว่าในสมัยก่อนเราอาจจะรอฟังผ่านทางโทรทัศน์ผ่านทางการแถลง
คนคาดหวังคำตอบเร็วเพราะคนรู้สึกว่ามีความไม่มั่นคงเกิดขึ้น
คนคาดหวังคำตอบเร็วคนมีความกลัวแล้วก็มีเหตุให้กลัว
เพราะว่าการเกิดระเบิด ห้า จุดในเวลาอันรวดเร็วเวลาที่มันกระชั้นชิด
ในสถานที่ชุมนุมชนในสถานที่ซึ่งเป็นเส้นทางคมนาคมเป็นฮับของการเดินทาง
คนพานิคคนกังวลเพราะฉะนั้นเมื่อคนกังวลคนต้องการคำตอบให้รวดเร็ว
เพราะว่าถ้าได้คำตอบรวดเร็วจะได้รู้สึกถึงความปลอดภัย
แต่ว่าผมคิดว่าเพราะฉะนั้นในเบื้องต้นเนี่ยนะครับคนต้องการความรู้สึกปลอดภัย
คำตอบที่รวดเร็วแต่ถ้าตอบผิดจับผิดจะสร้างปัญหา
เพราะฉะนั้นสำหรับรัฐบาลผมคิดว่ารัฐบาลจะต้องจะต้องเอาคนผิดมาลงโทษ
แต่จะต้องเป็นการเอาคนผิดมาลงโทษได้อย่างแม่นยำนะครับ
แล้วในขณะเดียวกันก็ต้องทำให้ประชาชนรู้สึกว่ารัฐบาลยังมีศักยภาพในการคุ้มครองความปลอดภัยอยู่
ถ้าประชาชนเริ่มรู้สึกว่ารัฐบาลหรือเจ้าหน้าที่รัฐมีศักยภาพในการคุ้มครองความปลอดภัยอยู่
ทำให้เรารู้สึกว่าเราไปไหนมาไหนไม่ต้องกลัวระเบิดเนี่ย
ความคาดหวังว่าจะได้คำตอบเร็วๆมันจะเบาลงนะครับที่
คือต้องย้ำเรื่องนี้ก่อนเพราะว่าหลายครั้งเวลามีเหตุระเบิดแบบนี้เนี่ย
เจ้าหน้าที่รัฐบางทีจะจะจับเร็ว แล้วพอจับเร็วเนี่ยพอคดีไปถึงศาลหลายครั้งมันหลุด
นะครับแล้วยิ่งผบ ทบบอกไปล่วงหน้าว่ามัน มีเรื่องการเมืองมาเกี่ยวข้องเนี่ย อืมค่ะ
ผมกลัวว่าเดี๋ยวพอจับไปจับมาเอาเจอธงสีแดงนะครับเจอบัตรนปช.
มันก็จะเป็นเรื่องที่คนเขามองว่ามันเป็นสูตรสำเร็จในการในการหาเรื่องทางการเมืองไปใส่ฝ่ายตรงข้าม
ซึ่งอย่างนี้ไม่ควรนะครับเพราะฉะนั้นสำหรับกลไกรัฐสำหรับเจ้าหน้าที่รัฐ
ต้องฟื้นฟูความรู้สึกของประชาชนว่าปลอดภัย

ซึ่งผมว่าตอนนี้มันมันคงจะลดลงเยอะละ
ผมมันไม่กล้าไปแน่นอน ผมกลัว

อาจารย์คะคือต้องต้องถึงขนาดไหน
ที่อาจจะเป็นตัวเลือกที่รัฐบาล
จะเลือกใช้กฎหมายพิเศษมาในระยะนี้
ผมว่าไม่มีความจำเป็นต้องใช้กฎหมายพิเศษ

เพราะว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่มีการใช้กฎหมายพิเศษ
ปุ๊บเนี่ยมันจะไปลงล็อกของคนที่พยายามจะพูดณเวลานี้ว่า
เรื่องนี้อาจจะมีเจ้าหน้าที่รัฐบางส่วนเกี่ยวข้องอยู่เบื้องหลัง
นี่ก็คือเรื่องคือเรื่องคนลือเนี่ยก็ลือกันไปเรื่อยอยู่แล้ว
ว่าทั้งหมดนี้อาจจะมีเจ้าหน้าที่รัฐเกี่ยว
นะครับแล้วผมคิดว่าไม่แฟร์ซึ่งจะไปกล่าวหาเจ้าหน้าที่รัฐแบบนี้
เพราะฉะนั้นการใช้กฎหมายพิเศษต้องระมัดระวัง
แล้วอย่าลืมว่าหลังปี ห้าเจ็ดถึงหกสอง เนี่ย
ปีนี้ประเทศเราใช้กฎหมายพิเศษมา ห้า ปีแล้ว

ก็เห็นแล้วว่าใน ห้า ปีนี้มันเกิดเหตุระเบิดลักษณะนี้หลายจุด
ตอนเหตุเกิดเหตุที่แยกราชประสงค์ช่วงนั้นเราก็มีกฎหมายพิเศษ
พื้นที่ สาม จังหวัดภาคใต้ก็มีกฎหมายพิเศษ
ตอนเกิดเหตุระเบิด สิบสาม จุดพร้อมกันที่ปัตตานีก็มีกฎหมายพิเศษ
ตอนเกิดเหตุ ยี่สิบ จุดพร้อมกันแถวแถวพัทลุงแถวๆอะไรพวกนี้

เพราะฉะนั้นกฎหมายพิเศษไม่ใช่เครื่องมือในการป้องกันปัญหา
ทำให้ประชาชนรู้สึกว่าเป็นเป็นเป็นจังหวะจังหวะในการเอากฎหมายพิเศษกลับมา
เพราะว่าถ้าท่านเอาเริ่มเอากฎหมายพิเศษกลับมาเนี่ยคนก็จะมองต่อว่าเป็นเรื่องการเมือง
พลเอกประยุทธ์อยากจะมีอำนาจเหมือนตอนที่ท่านมีมาตรา สี่สิบสี่ หรือเปล่า
ซึ่งถ้าเป็นอย่างนั้นความเสียหายทางการเมืองกับรัฐบาลมันจะตามมา
เพราะฉะนั้นผมคิดว่าหลักใหญ่ของเรื่องนี้คือเจ้าหน้าที่รัฐ ผู้บริหารนโยบายนายกหรือกลไกทั้งหมดของรัฐบาล
ต้องยืนยันว่าจะไม่มีการใช้กฎหมายพิเศษ
มันก็เกิดเหตุแบบนี้ในกรุงเทพหลายต่อหลายครั้ง

เรียนไม่แน่ใจว่าอาจารย์เข้าถึง
ระดับข้อมูลลับแค่ไหนนะคะ

แต่ว่าในเชิงข้อมูลรับปากได้ไหมว่าพรุ่งนี้ไม่เกิดแล้ว
และอย่างน้อยในระยะนี้มันจะไม่เกิดอีกแล้ว
ครับก็ผมคิดว่าน่าจะต้องยืนยันให้ประชาชนมั่นใจ

เหตุผลแรกก็คือมันมีการยกระดับมาตรการรักษาความปลอดภัยไว้แล้ว
เพราะว่าต้องไปมันต้องเดินทาง
คือมันก็ต้องไป มันก็ต้อง กัดฟันไปแล้วก็ครับ ใช่ใช่บางคนก็เลี่ยงไม่ได้อยู่แล้วคือขึ้นรถเมล์ฮะ
ติดมาก รถเมย์ไม่ค่อยโดนรถเมย์ไม่ค่อยโดนแบบนี้
เขายกระดับมาตรการรักษาความปลอดภัยจะมีสุนัขดมอ่า
ได้ยกระดับมาตรการต้องขอความร่วมมือว่า
อาจจะมีการตรวจค้นอะไรให้มั่นใจอย่าเพิ่งรำคาญเจ้าหน้าที่
อันนี้ก็คือว่าสิ่งที่ทำได้คือยกระดับ
แล้วก่อนหน้านี้ก็เยียวยาคนนะครับ

ซึ่งอาจารย์ยกมาตรา สี่สิบสี่ ก็ดีนะครับ
ส่วนตัวผมเนี่ยผมว่ากลับไปตรงนั้นไม่ได้แล้ว
เพราะมันมาด้วยรัฐาธิปัตย์มันมาด้วยรัฐประหาร
แต่มันมีกฎหมายพิเศษอยู่สามชนิด

กฎหมายอาญาในสำนักงานตำรวจแห่งชาติเนี่ย
น่าจะพอเพราะมันเป็นกรณีอย่างที่อาจารย์ว่า
ไม่ได้มุ่งร้ายไม่ได้ระเบิดขนาดใหญ่นะครับ
อย่างกรณีศรีลังกาปากีสถานแล้วก็
อินเดียพวกนี้พอเกิดขึ้นเขาต้องประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินเลยซึ่ง

ซึ่งสเกลของเรื่องนี้มันใหญ่ของไทยของไทยถ้าเกิดถึงขั้นประกาศอย่างนั้นครับ
ผมว่าคนจะมองว่ารัฐบาลเล่นใหญ่เกินไป
แล้วก็ยังไม่มีเหตุผลแต่ว่าก็ต้องเฝ้าระวังขณะนี้
สิ่งที่กรมนทำคือเรื่องประเมินสถานการณ์จริงจังใช่ไหมครับ
ถ้าต้องใช้อำนาจพิเศษก็ใช้พรบความมั่นคง
ซึ่งสภาจะตรวจสอบนะฮะ สภาเนี่ยมีสิทธิ์นะครับในการตั้งกระทู้เลย
ซึ่งจะดีมากเพราะว่ามันถูกออกแบบมา
แต่เมื่อไม่มีสภามันก็ไม่มีใครตรวจสอบ อะไรจริงจังใช่ไหมครับ ค่ะ
แต่ตอนนี้ถ้าใช้มาตรการพิเศษขั้นต้นเนี่ยก็คือพรบความมั่นคง
ก็ต้องคอรมออนุมัติแล้วก็สภาตรวจสอบ
เสร็จแล้วเมื่อเจ้าหน้าที่ทำผิดฟ้องศาลได้ดำเนินคดีได้

ระดับที่สองก็อย่างเช่นภาคใต้ก็พรกฉุกเฉิน
อันนี้ฟ้องไม่ค่อยได้นะครับแล้วก็ตรวจสอบยากหน่อย
สุดท้ายก็ยังมีกฎอายการศึกซึ่งตามแนวชายแดนเราก็มี

ซึ่งอันนั้นก็ไกลมากซึ่งแต่ผมเข้าใจ
เขาคิดว่าสถานการณ์กลับคืนสู่ปกติแล้ว ค่ะ
แล้วแล้วผมคิดว่าต้องย้ำด้วยว่าถ้าเกิดมีการใช้กฎหมายพิเศษในลักษณะใด

ผมว่าสิ่งที่ตอนนี้รัฐบาลพลเอกประยุทธ์ชุดสองต้องการคือ
ความการสร้างความเชื่อมั่นนะครับว่าท่านการันตีความปลอดภัยความสงบสุขได้
แต่ว่าถ้ามันมีการใช้กฎหมายพิเศษกลางกรุงเทพอีกครั้งหนึ่งเนี่ย
มันจะเกิดคำถามขึ้นมาว่าเอ๊ะตกลงสถานการณ์ประเทศเรามันกลับไปสู่ภาวะไม่ปกติแล้วใช่ไหม
แล้วทุกสิ่งที่พยายามจะทำไม่ว่าจะเป็นการเลือกตั้งการฟื้นฟูเศรษฐกิจเนี่ย
ผมว่าอันตรายเกินไปไม่คุ้มที่จะใช้ในภาวะแบบนี้
ศรีลมอยู่ตรงช่องนนทรีย์สาธรณ์แถวนี้เนี่ยนะคะ
แต่นอกเหนือจากนั้นคือทั้งสตชคือสำนักงานตำรวจแห่งชาติ

อันนี้สัญลักษณ์มันมันบอกชัดเจนไหมว่ากลุ่มเนี่ยต้องการจะส่งสัญญาณเรื่องอะไรคะ ครับ
ผมคิดว่าถ้าดูภาพรวมก็จะมี สาม กลุ่ม
กลุ่มแรกก็เป็นกลุ่มที่ทำการของฝ่ายความมั่นคงของรัฐบาล
ของหน่วยงานราชการที่สำคัญ อันนี้ก็เป็นกลุ่มแรกนะครับ
กลุ่มที่สองก็เป็นระบบขนส่งมวลชน
ส่วนกลุ่มที่สามที่พิสูจน์ทราบก็อาจจะไม่เกี่ยว
อาจจะเป็นกรณีที่ไป ค้นและเจอระเบิด
ก็เข้าใจว่ามีการดำเนินการในเรื่องของวัยรุ่น
ในเรื่องของคนพกอาวุธไปแล้วสามกลุ่ม
ความเชื่อมโยงกันเนี่ยก็ต้องดูว่ามีหรือไม่ในขณะนี้
ชั้นนี้ก็เข้าใจว่ายังไม่มีข้อสรุป
แต่สองกลุ่มแรกเนี่ยกระทบต่อความเชื่อมั่นที่อาจารย์พูดนะครับ
และต้องมีมาตรการแล้วก็สองกลุ่มนี้ละเอียดอ่อน
เพราะว่าทั้งสองกลุ่มนี้มันทำให้เกิดความตื่นตนก
ที่คุณจอมขวัญพูดความสับสน
ความสับสนนี้จะกลายเป็นแรงกดดันรัฐบาล
รัฐบาลกำลังตั้งหลักที่จะบริหารประเทศนะครับ

อันนี้ก็กลายเป็นรัฐบาลอยู่ในเชิงรับ

เขาต้องรีบเปลี่ยนสถานการณ์นี้
โดยการไม่ทำให้สถานการณ์นี้มันยุ่งยากเข้าไปอีก

การไปทำอะไรที่ไม่เหมาะสมนะครับ

เมื่อบ่ายนี้ ผมว่าอาจารย์ก็คงปวดหัวมั้งนะครับ ครับ

ควบคุมอะไรอย่างนี้นะครับ อย่าไปตรงนั้นไอ้อย่างเงี้ยมันเป็นตัวอย่างของ ความ กำลังจะบอกว่าโซเชียลมีเดียคือเร็วมาก เพราะฉะนั้นการรับมือของรัฐบาลก็น่าจะแบบอย่างน้อยคือเท่าทันนะนะคะ ไม่งั้นมันกระจายเร็ว ใช่ครับ

ข่าวไม่จริงมันวิ่งเร็วกว่าข่าวจริงเกือบร้อยเท่า

คือถ้าเรื่องแบบนี้รัฐบาลตั้งหลักให้เร็ว

มันก็จะสกัดข่าวนี้ไปได้โดยปริยายผมว่า
แต่ว่าณวันนี้ผมอยากตั้งหลักอย่างนี้คือก่อนคือ
คือเจ้าหน้าที่รัฐทุกระดับอย่าให้ข่าวว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องการเมือง
เพราะว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่ให้ข่าวว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องการเมืองเนี่ย

ความรู้สึกว่ามันมีมือมืดมีมือลึกลับ
มีกลุ่มที่ไม่รู้เป็นใครอยู่อยู่เบื้องหลังเนี่ยมันจะมาแล้ว

ทำไมอะคะแปลว่าแปลว่าอะไรอาจารย์ เรื่องจะไม่จบ ก็ ก็มัน
คนก็จะคิดต่อว่ามันมีกลุ่มที่วางแผนอย่างนั้นอย่างนี้ใช่ไหมครับเช่น

เช่นมีกลุ่มนี้วางแผนจะใช้อำนาจ แบบมาตราสี่สิบสี่เอาแล้วแล้วถ้าคนที่พูด
ถ้าคนที่พูดเชื่อว่าใช่จริงเหรออาจารย์

ผมว่าณเวลานี้ยังไม่มีใครมีเหตุการณ์เพิ่งเกิดขึ้นตอนเช้านะครับ

ผมว่าคนนั้นตีกินทางการเมืองมากเกินไป
เจ้าหน้าที่รัฐณเวลานี้ต้องเป็นหลักของประเทศนะครับ
สถานการณ์ระเบิดแบบนี้ไม่ใช่สถานการณ์ที่จะใช้เพื่อขยายผลทางการเมือง

ผมเห็นตอนบ่ายๆเนี่ยมีอดีตสสพลังประชารัฐ
ท่านหนึ่งก็มาโพสต์ว่าเรื่องนี้มีการเมืองอยู่เบื้องหลังแบบนี้เนี่ย
ใครก็ตามโดยเฉพาะคนซึ่งอยู่ในวงซึ่งเกี่ยวกับรัฐบาล
ต้องไม่มีพฤติกรรมแบบนี้ต้องหยุดนะครับ

แยกกองปัญหาแต่ละเรื่องแต่ละประเด็น
ออกจากกันแล้วไล่ประเด็นไปตามข้อเท็จจริง
อาจารย์ปณิธานจริงมีกรอบที่รัฐบาลคาดว่าควรจะออกมาสรุปไหมคะ
อย่างน้อยเราพอจะบอกได้แล้วว่ามันมีเรื่องอะไรบ้างที่อยู่ในสาเหตุ
หรือว่าเราน่าจะได้เบาะแสหรือแม้กระทั่งจับได้เนี่ย
พยานที่ให้เหตุให้ให้ปากคำนะครับ
แล้วก็นำไปสู่การจับกลุ่มนะครับ
แท็กซี่ที่ บอกถึง นะครับรูปภัณฑ์สันธารต่างเหล่านี้ดีมาก
อันนี้เป็นตัวอย่างที่ดีมากว่าตำรวจก็เดินหน้าคดีได้เร็ว

แต่ว่านอกจากนี้แล้วรัฐบาลก็ได้มอบให้กับทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
เป็นผู้ควบคุมการให้ข่าว
เพราะฉะนั้น สื่อมวลชนก็น่าจะต้องไปเกาะกับผู้บัญชาการสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
จะให้ข้อมูลเป็นขั้นเป็นขั้นไปนะครับให้คนได้เข้าใจนะครับ
ส่วนเรื่องที่อาจารย์เป็นกังวลเนี่ยผมว่าห้ามยาก
แต่ว่าอาจจะขอความร่วมมือว่าถ้าจะพูดเรื่องการเมือง
ให้เป็นว่าไม่ใช่เกี่ยวข้องกับฝ่ายการเมือง
ฝ่ายการเมืองเขาทำงานในสภาเรียบร้อยดีก็เพิ่งเลือกตั้งมา

มันกระทบกับการเมืองในแง่ความมั่นคงเสถียรภาพทางการเมือง
มันเป็นกลุ่มที่เห็นต่างและต้องการกดดันรัฐบาลลดเครดิต
นั้นก็ว่าไปแต่ว่าไม่เกี่ยวข้องกับฝ่ายการเมือง
เกี่ยวข้องกับพักการเมืองไม่เกี่ยวข้องกับนักการเมือง
ทางที่ดีนักการเมืองก็เชิญอยู่ในสภาตรวจสอบเรื่องการทำงาน เข้าใจ
อย่าออกมานะครับต่อสู้กันและทำให้ประชาชนสับสนก็ดีเหมือนกัน นะครับ อาจารย์อาจารย์ปณิธานคิดว่า
สักกี่วันคะที่ควรจะอย่างน้อยคือออกมา บอกความคืบหน้าข้อมูลที่ชัดเจนหรืออย่างน้อย

เราก็ไม่อยากคิดถึงสูตรที่ตายตัวนะครับ
แต่ตอนกรณีเกิด การกู้ภัยที่ถ้ำเนี่ยเขาก็ให้ข่าว ทุกวันครึ่งวันคนก็ชอบ
ก็คือให้เขารู้ว่ามีความเคลื่อนไหวอะไรคนรู้สึกมีส่วนร่วม

ก็ วันหนึ่งครั้งหนึ่งวันละสองครั้งก็ยังได้ อ่า
แต่ว่าต้องต้องอย่าทำให้เจ้าหน้าที่รู้สึกว่าต้องมีอะไรอัปเดตให้ข่าวโดยการจับแพะนะครับ

ใช่เข้าใจคือแต่ว่าอย่างน้อยคือกรอบคือยุคนี้ค่ะอาจารย์
อย่างที่อาจารย์บอกคือข่าวมันไปเร็วแล้วตามแก้ไม่ทัน
เพราะฉะนั้นถ้าสมมุติรัฐไม่ได้ตั้งหลักก่อนว่าเช่นเราจะแถลงทุกวันเราจะบอกความคืบหน้าทุกวัน
คืออันนี้มันไม่ใช่แค่ข่าวอาชญากรรม ไหมคะอาจารย์ ใช่ครับใช่ครับ
แล้วก็มันไม่ใช่วงรอบเดิม ที่ว่ามีวงรอบสักสองสามครั้งต่อวันนะครับ
เดี๋ยวนี้วงรอบมันตามเนื้อข่าว นะครับเดี๋ยวเรากลับไปมันอาจจะมีข่าวขึ้นมาที่ต้องแก้อืม
สำนักโฆษกก็ต้องให้ข่าวตอนกลางคืนอย่างนี้เป็นต้น
คือเราหลุดจากหน้าจอไม่รู้มีข่าวไปถึงไหนแล้ว
ก็คงมีครับเพราะฉะนั้นก็ต้องตั้งหลักให้ได้ว่าดูสถานการณ์จริงไอ้ศูนย์ต่อต้านข่าวปลอมก็ถึงสำคัญ
แต่ว่าต้องให้ข่าวในเชิงรุกอย่างน้อยๆมีวงรอบเดิมว่าพรุ่งนี้เช้าเนี่ยทุกคนก็คาดหวัง
ว่าพรุ่งนี้เช้ารัฐบาลจะมีอะไรถูกไหมฮะพรุ่งนี้เช้าหนึ่งจังหวะถูกไหมครับแล้วพรุ่งนี้บ่ายๆนะครับมันวงรอบมันก็อาจจะได้แล้วระหว่างมันก็ต้องก็ต้องเฝ้าสังเกตดูว่ามีอะไรขึ้นมาไหม
อย่างเช่น เรื่องพื้นที่ปลอมเรื่องจับปลอมอย่างเช่นตอนนี้มีบอกว่าพบอะไรเพิ่มเติมขึ้นท่านโฆษกก็บอกแล้วอ๋อเพราะคนเขาแจ้งเบาะแส ก็เลยกลายเป็นพบระเบิดแต่จริงๆมันพบแค่ห่อเสื้อผ้าคือเรื่องแบบนี้ให้ข่าวได้เลยนะครับ อืม

ขอสั้นอาจารย์คิดว่าหลังจากนี้คนที่ควรจะพูดคือ
แค่ผบตรท่านเดียวเลยหรือหรือพบพบทบมาด้วย
หรือนายกต้องพูดคนเดียวหรือใครคะ?

ต่างคนก็ต่างเขาก็อยากจะพูดนะครับ
แต่ว่า เราฟังคนที่มีหน้าที่พูดก่อนก็ได้นะครับ ค่ะ

คนที่อยู่ ในอำนาจหน้าที่ ท่านจักรทิพย์คนเดียวไหมคะหรือไง
นะครับก็ตำรวจก็หนึ่งฝ่ายที่สำคัญมาก
เพราะว่ารัฐบาลมอบท่านนายกก็คงจะพูด
คงไปห้ามท่านยาก ท่านรองนายกก็คงจะพูดนะครับ
แล้วก็ฝ่ายความมั่นคงก็คงจะพูดนะครับ
ท่านโฆษกก็ต้องพูดถ้าอีกหน่อยมีท่านรองโฆษกท่านก็ต้องพูดอีกนะครับ
แต่เป็นการดีที่ท่านพูดตรงกันหมด

มันไม่จำเป็นต้องพูดคนใดคนหนึ่ง
แต่ว่ามีข้อความเหมือนกันใช่ไหมครับ
แล้วก็ผมจะพยายามตามดู ที่ตำรวจเขาทำ
เพราะว่าก็ท่านนายกมอบไปแล้วว่าคุณเป็นผบเหตุการณ์
ผมก็จะต้องไปตามแล้วสองคุณก็เกี่ยวข้องด้วย
เพราะว่าเขาไประเบิดบ้านคุณ นะครับ
เพราะฉะนั้น บ้านคุณโดนระเบิดคุณก็ต้องแถลงหน่อย สตชเดินก่อนคนอื่นใช่ไหม
ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นผมคิดว่าเราตามตรงนี้ก็ดี
ส่วนทางการเมืองก็ว่ากันไปครับ
พรรคการเมืองไม่ควรพูดเลยใช่ไหมสักคน
มาพูดก็ดีนะครับเป็นการพูดให้กำลังใจเจ้าหน้าที่

หรือว่าทางเพื่อไทยเนี่ยก็เอามาประณามผู้ก่อเหตุ
ผมว่าการพูดในเชิงให้กำลังใจเจ้าหน้าที่หรือประนาม
ผู้ก่อเหตุเนี่ยพูดได้นะครับแต่ว่าการการพูดแบบ
มีกลุ่มนั้นกลุ่มนี้อยู่เบื้องหลังเนี่ยผมคิดว่าต้องระวัง
นะครับคือในที่สุดแล้วเนี่ยปัญหาระเบิดเป็นส่วนหนึ่งของปัญหา
ปัญหาความมั่นคงนะครับแต่ว่าอย่าทำให้ปัญหาความมั่นคง
หรือปัญหาระเบิดเป็นส่วนหนึ่งของความขัดแย้งทางการเมืองตามไปด้วย
งั้นมันจะมีทั้งเรื่องระเบิดเรื่องความมั่นคงเรื่องความไม่ปลอดภัยในเมือง
แล้วเรื่องความขัดแย้งทางการเมืองสี่เรื่องตีกันผสมกันเมื่อไหร่เนี่ย

ค่ะคือที่ถามอาจารย์ศิโรธไม่ใช่อะไรค่ะคือนักรัฐศาสตร์น่าจะรู้คือ
ถ้าสมมุติมีใครพูดเปิดขึ้นมาเป็นเรื่องการเมืองปุ๊บ

ลายเป็นว่าของจริงไม่รู้แล้วเป็นอะไรก็จะไปสนใจเรื่องนั้นทั้งหมดแล้ว
เพราะฉะนั้นต้องต้องเรื่องเรื่องแบบนี้เรื่องระเบิดแบบนี้

เอาประเทศเป็นตัวตั้งอย่าหวังใช้เรื่องนี้เล่นงานฝ่ายตรงข้ามทางการเมือง
ไม่ควรทำอย่างสิ้นเชิงในทุกกรณีอ่า
อย่างวันนี้นะคะคุณผู้ชมที่เราคุยกันคือ
ก็อย่างที่บอกคือเมื่อสักครู่นี้ที่คุยกับท่านโฆษก
คือก็น่าจะเป็นข้อมูลที่เป็นทางการที่สุดแล้ว

คืออยากให้ฟังสรุปหรือว่าอย่างเป็นทางการด้วยส่วนหนึ่ง
งั้นก็จะไปกันใหญ่เพราะว่าข้อมูลมันมาเยอะ

จะมีแซมออกมาตลอดแล้วไปเร็วมากด้วยนะคะ
วันนี้ขอบคุณอาจารย์ทั้งสองท่านที่มาในวันนี้นะคะ
ปลอดภัยนะคะไทยรัฐ ขอบพระคุณค่ะ

วันนี้ลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ